เจ้าหน้าที่ ชาวบ้านนะฮะรวมถึงนักท่องเที่ยว

สุดท้ายแล้วต้องอบพยพหนีกันอุตลุดครับ
นี่คลองมะเดือเฮ้ยเหมือนน้ำไม่ลึกนะ
เหมือนน้ำไม่ลึกสักเท่าไหร่โอ้โหแล้วดูความแรงเนี่ย
ความแรงของน้ำเนี่ยรุนแรงจริงฮะ
เป็นวินาทีช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ตำบลสาลิกาสว่างอริยะนครนายก
รวมถึงเจ้าหน้าที่ปพช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสิบคน
นักท่องเที่ยวน้ำเชี่ยวเอ้าแล้วไปโผล่ตรงนั้นได้ไง
ตอนแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้ตอนแรกน้ำจะเบากว่านี้
และตอนแรกมันจะมีพื้นที่เกาะกลางใหญ่กว่านี้
แต่อยู่ดีน้ำเริ่มเปลี่ยนสี

เฮ้ยมายังไงน้ำป่าเปล่าใช่สิจ๊ะ
น้ำป่ามาแล้วจะทำยังไงติดอยู่ตรงนี้ห่างจากฝั่งขนาดไหน
พอสมควรเดินกลับไปสิดูน้ำแรงฮะไม่สามารถมาได้
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาทุกวินาทีคือชีวิต
เพราะหากเว้นไว้ระยะยาวกว่านี้รับรองว่าไอ้ตรงแก่งที่ยืนตรงกลาง
มันอาจจะจมหายได้สุดท้ายเจ้าหน้าที่ค่อยลำเลียงลำเลียงเด็กมาก่อน

กว่าคนปลอดภัยกับเหตุการณ์ครั้งนี้ฮะ
โดยปกติแล้วถ้าเป็นห่วงเวลาของน้ำป่า
ก็ไม่มีใครเขาไปเล่นน้ำกันแต่นักท่องเที่ยวบอกก็ตอนแรก
มันไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ไม่ได้มีใครห้ามด้วยก็เลยไปเล่นกันแล้วก็ไปยืนตรงกลาง
เคราะห์ดีมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะนี่คือคลองมะเดือลำทานคลองมะเดือ
เพราะเหตุการณ์นี้ออฟโรสอยากโชว์ออฟ
ด่าจากคลองคลองมะเดือเหมือนกัน
พิกัดเดียวกันคือนครนายกผ่านคลองหนึ่งผ่านคลองสอง
มาเจอคลองสามปราบเซียนปราบเซียนขนาดไหน
นี่มันเรือยนหรือเปล่าสุดท้ายแล้วดับคาตาเลยฮะ

คือโดยปกติถ้าน้ำไม่เชี่ยวกรากมากเกินไป

ด้วยความแรงของน้ำด้วยสภาพรถมันดับฮะ
ดับทำให้คนเกือบจะดับเหมือนกัน
เพราะหากน้ำซัดปลิวออกไปเนี่ยรับรองว่าไปเจอกันปลายน้ำ

อย่าเพิ่งเอาขึ้นมาเอาคนขึ้นมาให้ได้ก่อนฮะ
เกือบจะเสียชีวิตเหมือนกันกับงานนี้นะฮะ